ค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยเขาจัดงานพลายค่ะ

จริงนะคะรวบรวมตัวแม่โอ้โหเรียกว่าทั้งทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ
นี่เลยค่ะเดี๋ยวให้ดูแฟชั่นเลยคุณผู้ชมนะคะ

ซินดี้สิริญญาตินาพี่แม่ตินาของเรา

แม่หญิงรัฐานะคะรัศมีแคดีเจบุโกะนะคะ

ว่าแต่งองค์ทรงเครื่องจัดหนักจัดเต็มเกินร้อยเกินล้านขนเสื้อผ้าปาดเมคอัพ
โอ้โหอลังมากนะคะ

เป็นการรวมตัวกันเพื่อส่งพลังความภาคภูมิใจนะคะที่เป็นแรงผลักดัน
ให้เกิดความเสมอภาคแล้วก็เท่าเทียมกัน

ออกมาเปิดใจนะคะถึงการจัดงานครั้งนี้
รวมไปถึงนะคะแง้มเคล็ดลับการดูแลหุ่นค่ะ

กรัฐปังไม่ไหวจ้า
เป็นกลุ่มที่ไม่ได้อยู่นิ่ง

มันก็ต้องมันก็ต้องช่วยก้าวกันไปทีละนิดทีละหน่อย

เพราะฉะนั้นใครที่มีกระบอกเสียง

ก็ออกกำลังกายหนักหน่วงขนาดนี้

เพราะการที่จะสวยแล้วก็คงอยู่อย่างนี้
ให้นานมันก็ยากมันก็เหนื่อยนะ

อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากมีวินัย

มาคุยอีกท่านหนึ่งนะคะพี่ซินดี้ค่ะคุณผู้ชม
โพสต์สปีริตค่ะเพราะว่าตอนเดินแบบนี้ค่ะ
รองเท้าหลุดโอ้แต่ความเป็นนางแบบนะคะ
เนี่ยแกก็แบบว่าเอามาใส่แล้วก็เดินร่องหนเป็นแบบว่าส้นสูงร่องหน
ปังมากจริงแบบนี้เลยนะคะเนี่ยจิกไปจิกมาค่ะ